คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีก็คือเรื่องของกินกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้เราพูดถึงขนมไทยกันใจนะ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นอายมีควันหลงเรื่องขนมไทยอยู่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นของที่หลายคนชอบใช่ไหม

ที่นี่นะมีร้านขนมไทยที่เขาสืบทอดสูตรมากว่าร้อยปีเลย
พูดได้เลยนะคะว่าขนมไทยทุกสูตรทุกเมนูทุกอย่างเนี่ยอร่อยที่คุณต้องติดใจอย่างแน่นอน
ไปที่ร้านเรือนขนมไทยอาจารย์คณิตถาค่ะ
แม่แค่ชื่อก็ดูแบบว่ามีตำรับตำรามายาวนาน
ดูแล้วมีหลายอย่างให้ได้เลือกสรรเลยนะเนี่ย
ถูกต้องมาเป็นถาดแบบนี้เลยค่ะมีหลากหลายเมนูนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเกียบปากหม้อ
เปียกสาคูมะพร้าวอ่อนข้าวเหนียวดำเปียกลำไยรวมมิตร
ข้าวโพดบวบและอื่นๆอีกมากมายดูกันไปค่ะให้เพลิดเพลินบันเทิงใจกันไปเลยนะคะ ครับ
เรียกได้ว่าทุกเมนูนี้การันตีความอร่อยจากจำนวนลูกค้า
ที่เข้ามาภายในร้านแบบไม่ขาดสายเลยครับร้านนี้คือร้านเรือนขนมไทยอาจารย์คณิตถานะคะ
บอกพี่กัดกันก่อนอยู่ที่ถนนศรีตรังตะมนทัพเที่ยงจังหวัดตรัง
เจ้าของเนี่ยก็คืออาจารย์คณิตถาขวัญนิมิตรอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
หลายคนเขาก็คุ้นเคยแล้วก็เรียกกันติดปากว่าครูถา
จริงครูถาเนี่ยเคยเป็นครูสอนเด็กอยู่ที่โรงเรียนมาก่อน
แต่วันหนึ่งก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็คือเปิดเป็นร้านขายขนมไทยนี่แหละ
ซึ่งขนมไทยที่นำมาขายนี่นะคะก็เป็นสูตรที่มีการเรียนรู้แล้วก็ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ตั้งแต่คุณยายค่ะไล่ลงมาสืบทอดมาถึงรุ่นคุณแม่
แล้วจากคุณแม่ก็มาถึงตัวครูถาเอง นับสิริรวมสูตรแล้วนี่นะพูดได้เลยว่าร้อยปี
เป็นสูตรเก่าแก่ต้นตำรับเลย
จริงค่ะแล้วคุณครูนะยังบอกถึงเคล็ดลับความอร่อยที่ทำให้ขนมเนี่ยเป็นที่ติดอกติดใจอยู่มายั่งยืนยงด้วย
ครูถาบอกว่าไม่ยากเลยเคล็ดลับมีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นที่ต้องมี

ต้องมีใจก่อน ใจรักขนมชอบทำขนมจริงๆอันนี้มันจะทำให้เราทำด้วยใจใช่ไหมทุ่มเทตั้งใจเต็มที่ อ๋อมีใจ
อย่างที่สองครูถาบอกว่าต้องให้ความสำคัญเรื่องความสะอาด อันนี้ก็จำเป็นทำเกี่ยวกับอาหารถูกไหม ครับ
อย่างที่สามคือให้ความสำคัญกับวัตถุดิบ ทุกอย่างนี่คัดมาเป็นอย่างดีเลย ครับ
อ้าวถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมไปฟังครูถาบอกกันเลยค่ะ
เกลือนี้ไม่ใช่นะเกลือคุณต้องดูด้วยว่าเกลือยี่ห้ออะไรเราต้องใช้แบบนั้นน้ำตาลเราใช้น้ำตาลเกรดอะไร น้ำกะทิในตลาดมีทุกเจ้าแต่ถ้าบอกขออาจารย์คณิษฐานี่ก็จะทำอีกอีกแบบหนึ่งเขาไม่ได้ทำแบบเหมือนคนขายคนอื่นทั่วไปคือก็ต้องคัดมะพร้าว
เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้เราแบบนี้เลยมันมีหลายเกรด เพราะฉะนั้นขนมหวานที่เขาถามว่าทำไมที่นี่ขายดีทำไมขอจานขายดี มันเป็นเพราะอะไรเพราะเราเลือกวัตถุดิบไง นี่ไง เลือกวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ
มีส่วนทั้งนั้นเลยที่ทำให้อาหารแล้วก็ขนมอร่อย
เป็นเคล็ดลับที่สืบทอดมาเป็นร้อยปีค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วแล้วก็เห็นหน้าตาแบบนี้แล้ว

ไปดีกว่าค่ะร้านนี้นะคะอยู่ที่บริเวณถนนศรีตรัง

อยู่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ร้านเปิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคุณผู้ชม
มันช่วงบ่ายแล้วก็จะปิดร้านทุกวันจันทร์
นอกนั้นไปได้ตลอดไปให้ถูกช่วงถูกเวลานะคะ
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไปตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงเย็นได้เลยนะคะ
มีเป็นแบบว่าขนมหวานขนมถ้วยด้วยสดน้ำนะ
เป็นพวกขนมแห้งที่พกพาไปได้
ใช่คุณดูเห็นไหมหอมเจียวโรยหน้านะ
เลยอะจริงใส่ใจเรื่องของการคัดเลือกตั้งแต่วัตถุดิบเลย
แล้วก็สูตรของการทำด้วยนี่มีคุณผู้ชมส่งมา
ดูทางโทรศัพท์ทุกวันเลยจากตรังด้วยนะคะ
แนะนำให้ไปทานกันผมเห็นแล้วผมยังอยากทาน
เห็นแล้วเบาหวานจะขึ้นตาอยู่แล้วเนี่ย
คือยังไม่ได้ทานเลยนะยังรู้สึกว่าแบบอยากทานขนาดนี้เลย
เวลาเราได้ทานของหวานอร่อยเนาะ
รู้สึกกระชุ่มกระชวยมันแบบ จริงกระปรี้กระเป๋า
มีแรงมีความสุข คุณ